น้อยใจพ่อแม่ ปีนหลังคาขู่เผาบ้านอีก ค่ะ อืม
โอ้โหคลั่งอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่าข่าวแรกไปดูเรื่องที่
ภรรยาคนหนึ่งสุดจะทนเหลือเกินสามีซดเครื่องดื่มชูกำลังไปผสม
กับกระท่อมโอ้โหมันคูณไม่รู้เท่าไหร่อะ ใช่
คึกสามวันสามคืนไม่หลับไม่นอน
ภรรยาทนไม่ไหวแล้วเอะอะโวยวายเหลือเกินไปดูสภาพหน่อยครับ
ผมไม่ดื่ม ไม่ดื่ม ถืออะไร ไม่ดื่มแล้วทำไมถึงอาการเป็นแบบนี้ และชาวบ้านเขาเดือดร้อน ก็ผมอยากจะดัง ก็ช่างเรื่อง

นะดูนะเนี่ยนัก พูดภาษา

ไหนลุง อ่านี่นะ

กูไม่ไป กูพูดกี่เที่ยว

พ่อกูมีเชื้อบ้ากูเจ็บมือเนี่ยมึงรู้
ไง ไปก่อนไปเดี๋ยวผมไปให้ กูเจ็บมือ เล่า ไอ้เด็ก ถ้ามึงเก่งจริงอะมึงมาหากูได้เลย คนไหนคนไหน ไอ้ชูวิทย์ อะไรครับ ชูวิทย์อะไรก็ไม่รู้ไอ้ไอ้ที่อยากดังเนี่ยเนี่ย อ้าว อ้าว แล้วแล้วไปเกี่ยว เดี๋ยวก่อนสรุปคือคนไหนนะ
คืออยากเจอคุณชูวิทย์
เออไม่รู้ไม่รู้ไป ชูวิทย์ไหนอะ ชูวิทย์ที่อยากดัง

แล้วก็เอากาแฟผสมกระท่อมเข้าไปอีกโอ้โห

ก็หลอนยาแหละครับเออะโวยวายเสียงดังลั่นตำรวจมาก็ยังไม่ไป
คว่างปลาข้าวของลงพื้นเท่านั้นแหละตำรวจล็อกเลย
ล็อกแขนเลยยอมรับก็บ้าทำไมอะ
แต่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอยู่แต่บ้านทำไมล่ะชอบดูข่าว
ชอบดูการเมือง เขากำลังสร้างความเดือดร้อนอยู่นะไม่รู้ตัว นะชอบดูการเมืองอยากดังอะอยากดังทำไมอะอย่าง
ตำรวจก็เลยใช้วิธีการพูดจาตอนแรกเกลี้ยกล่อมก่อนนะ
หวานล้อมพูดดีก็แล้วอะไรก็แล้วเดี๋ยวพาไปหาหมอนะ
แต่เจ้าตัวไม่ยอมไม่ไปยื่นคำขาด
อยากเจอสองคนหมอปลาหรือชูวิทย์ก็ได้
เอาสิเอาสิหมอปลาหรือว่าชูวิทย์ก็ได้
ให้ทั้งสองคนนี้พาไปโรงพยาบาลหน่อย
ตำรวจก็เห็นว่าไม่ไหวแล้วท่าทางเขาไม่ได้แล้ว

นะจุดเกิดเหตุก็อยู่ที่บางบานพระนครศรี

คนที่แจ้งตำรวจก็ภรรยาเขานั่นแหละครับ
เหมือนมีอาการทางจิตมาสองปีแล้ว
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยหัวเราะพูดคนเดียว
ระยะหลังเขาไปดื่มน้ำกระท่อม

ทำให้มันมีอาการหนักมากขึ้น

แต่ยังไม่เคยทำร้ายร่างกายใคร

ทุบข้าวของทำลายข้าวของ

ระแวงกลัวโดนทำร้าย

รักษาคนในครอบครัวอยู่ไม่ได้แน่

ที่ชื่อว่ามูลนิธิวิน

ก็ไม่ต้องถึงมือหมอปลาหรือว่าคุณชูวิทย์นะ

สำหรับเมียแล้วก็คนในครอบครัวเนาะ ใช่